วันนี้เริ่มต้นเรื่องแรกด้วยสิ่งที่เริ่มในวันนี้กันแล้วกันนะฮะ
ใช่ค่ะ แอปเป๋าตังค์นะครับวันนี้จำหน่ายสลากกินแบ่งรัฐบาลเป็นวันแรก
ค่ะราคาใบละแปดสิบบาท ตรวจสอบไปล่าสุดเนี่ย ใช่ค่ะ
ทางสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลบอกว่าเปิดขายวันนี้วันแรกนะ
หกโมงเช้าที่เริ่มเปิดขายความจริงจะขายถึงห้าทุ่มของทุกวัน
หกโมงเช้าถึงห้าโมงเย็นขายไปแล้วหนึ่งล้านเจ็ดแสนใบ
หลายคนบอกมันสะดวกมากอะค่ะพี่อุ๋ย อืม ถูกต้อง
ผมก็ซื้อทางนี้ ลองซื้อเรียบร้อยก็ง่ายก็สะดวกจริงนั่นแหละ ค่ะ
แล้วแปดสิบบาทจริงด้วย คือทุกวันเนี่ยจะเปิดขายหกโมงเช้าถึงห้าทุ่ม ใช่
วันที่ออกสลากเนี่ยจะขายแค่บ่ายสองแต่ทางสำนักงานสลากทางกองสลากบอกว่าค่ะ
วันนี้วันแรกแค่ห้าโมงเย็นขายไปแล้วล้านเจ็ดแสนใบอืม
แล้วเขามีจำนวนอยู่ทั้งหมด ห้าล้านสองแสนเจ็ดหมื่นเก้าพันห้าร้อย ฉบับ น่าจะหมดภายใน ห้าถึงเจ็ด วันนี้นี่แหละ
นี่นะฮะทุกผู้ชมครับแอปเป่าตังค์เข้าไปเลยนะครับ
ใครต้องการที่จะซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลใบละแปดสิบบาท
คือคนที่เขาได้โคต้ามาแทนที่เขาจะไปขายเดิน ขายวางขายอะไรก็แล้วแต่ ค่ะ
หรือเอาไปส่งให้ใครไปขายต่อก็แล้วแต่เนี่ยเขาเข้ามาขายทางนี้เลย
ใช่ค่ะคือแอปนี้ก็เหมือนกับเป็นแพลตฟอร์มเป็นแผงเปิดเอาไว้
แล้วใครได้โคต้าก็ไปขายผ่านแอปนี้ ถามว่าเคยมีแบบนี้ไหมก็เคยมี ใช่
เป็นของเอกชนหลายหลายเจ้าแต่เขาจะบวกค่าดำเนินการค่ะ
เขาก็จะบอกว่าเขาขายแปดสิบบาทแต่มีค่าดำเนินการ
ใบละห้าบาทสิบบาทยี่สิบบาทก็แล้วแต่แต่ที่นี่คือแปดสิบบาทเป๊ะ
นะคนที่ได้โคต้ามาใบละเจ็ดสิบ เจ็ดสิบสองบาทมั้ง
ก็เอามาให้ที่นี่แปดสิบบาทก็ขายที่นี่แบบเท่านี้เลย
แปดสิบบาทเลยนะฮะก็ไม่ยากนะฮะท่านที่มีแอปเป่าตังค์อยู่แล้ว
เข้าไปได้เลยหรือใครยังไม่มีก็โหลดแอปเป่าตังค์นะ
จากนั้นท่านก็เข้าไปในหน้าของการซื้อขายสลากดิจิทัล
อ่าแล้วก็กดหมายลงหมายเลขอะไรไปเขาจะมีทั้งร้านค้าด้วย
ดูจากร้านค้าก็ได้ จะเลือกร้านค้าก็ได้หรือจะเลือกจากหมายเลขก็ได้
นี่นะคะ นี่พิมพ์หมายเลขใส่เข้าไปเลย แล้วกดค้นหา ค่ะ
ก็จะขึ้นมาเลยขึ้นมาเต็มเลยว่าโอ้โหมีสลาก เลขนี้
กี่ใบกี่ใบกี่ใบค่ะนี่นะฮะส่วนการจ่ายเงินก็ใช้การชำระเงินผ่านทาง
อันนี้ไม่ยากไม่ยากนะฮะ ส่วนวิธีการนะหลายคนถามวันนี้
ถามกันเยอะมากคือกรรมสิทธิ์เนี่ยเป็นของท่านอยู่แล้ว
อันนี้ไม่ต้องห่วงเขามีระบบบันทงบันทึกอะไรเรียบร้อย
วิธีการในการขึ้นเงินจะขึ้นเงินยังไง

มองข้ามช็อตไปสิบหกมิถุนายนเลย

ถ้าท่านผูกบัญชีไว้เดี๋ยวเขาโอนเงินเข้าบัญชีให้
แต่ถ้าไม่ได้ผูกบัญชีหรือว่าผูกอยู่แล้ว
แต่อยากไปขึ้นเงินด้วยตัวเองที่สำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาล
เขาจะมีให้เลือกว่าคุณจะไปขึ้นวันไหนวันเวลาไหนอะไรยังไง
แล้วเดี๋ยวเจ้าหน้าที่เขาจะเอาสลากใบจริงไปให้ท่านที่นั่น
นี่นะครับทุกผู้ชมครับก็ยังไปซื้อกันได้อยู่นะฮะ
เพราะว่าตอนนี้เนี่ยหมดไปก็ประมาณเกือบสองล้านสองล้านใบ
ยังเหลืออยู่นะครับจากทั้งหมด ห้าล้านสองแสนเจ็ดหมื่นเก้าพันห้าร้อย ใบ
เราคุยกับผู้ที่เป็นคนซื้อ
คุณมริวัลบอกว่าปกติเนี่ยซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลหรือว่าลอตเตอรี่เนี่ยซื้อทุกงวดอยู่แล้ว
แต่ต้องยอมรับว่าราคามันสูงกว่า แปดสิบ มาก
ตอนนี้พอซื้อทางแอปเป่าตังค์ได้เนี่ยก็ถือว่าโอ้โห
ได้เป็นตัวเลือกในการซื้อราคาแค่แปดสิบบาท
แล้วเห็นว่าเป็นเรื่องดีด้วยไม่ต้องไปวิ่งหาซื้อตามแผง
ถ้าเกิดเป็นเลขดังในช่วงเวลานั้นเนี่ยราคามันสูงเกินจริงมากอยู่แล้ว
สำหรับเราที่เราซื้อกันอย่างนี้ก็หนูก็ว่าดี
เพราะว่ามันจะซื้อในราคาที่ถูกพอถูกเสร็จแล้วก็
อีกอย่างหนึ่งคือมันได้เลขที่เราต้องการ
มันก็เลยเหมือนแบบว่าเราไม่ต้องไปหาข้างนอก

บอกว่าสลากดิจิทัลที่ขายทั้งแอปเป๋าตังค์เนี่ยนะใบละ

พี่สุวิทย์บอกก็ยังบอกไม่ได้
เพราะว่างวดของวันที่สองมิถุนายน

ที่ขายหน้าร้านเนี่ยมันยังไม่เข้ามานะ
แต่ว่าแอปเป่าตังค์เขาจะมีแค่จำนวนนึงอยู่แล้ว
ที่เหลือก็หาซื้อตามแผงตามร้านได้ทั่วไป
ถึงก็จะดีส่วนหนึ่งอีกส่วนหนึ่งก็คือว่าส่วนที่เข้าไม่ถึงก็คือคนยังไม่รู้อย่างนี้ครับคนมีอายุหน่อยครับ ยังผมเพิ่งจะรับมาครับยัง ยังไม่ได้เปิดขายครับพรุ่งนี้จะขาย พันโทหนุนสันสนาคม
ผู้อำนวยการสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาล
บอกว่าในอนาคตในงวดต่อไป
จะเพิ่มสลากดิจิทัลที่จำหน่ายทางแอปเป๋าตัง
ละแปดสิบบาทจะเพิ่มจำนวนหรือไม่
อย่างงวดแรกเนี่ย ห้าล้านสองแสนเจ็ดหมื่นเก้าพันห้าร้อย ฉบับ
เดี๋ยวต้องไปขอประเมินก่อนนะ
ถ้าตลาดมีความต้องการเพิ่มก็อาจจะพิจารณา
แต่ว่าส่วนหนึ่งเนี่ยทางสำนักงานสลาก
เขาจะดูความสมดุลระหว่างผู้ขายแบบเก่ากับ
ผู้ขายผ่านทางแอปเป่าตังค์ให้อยู่ร่วมกันได้ด้วย
เพราะอันนี้ต้องยอมรับว่าบางทีถ้าเกิดว่าเข้ามาทางนี้หมด
แต่คนที่เขาขายแบบลักษณะไม่ได้โคต้าแล้วไปรับต่อใช่ไหม อ่า อืม
ขี่จักรยานขายเดินขายวางแผงขาย
ที่เขาเขาไม่ได้โคต้าแล้วเขารับมาอีกทีนึงเนี่ย

ใช่ค่ะแต่ก็อาจจะมีกลุ่มลูกค้าอีกกลุ่มนึง
คนสูงอายุที่อาจจะไม่ได้เข้าถึงระบบทางมือถือทางอะไร
ก็อาจจะยังสะดวกใจที่จะซื้อกับมือ
แล้วก็ได้เก็บสลากเอาไว้ที่ตัวเองอะไรแบบนี้

แต่ว่าก็มีคนมาโพสต์ด้วยความอัดอั้นตันใจในเรื่องนี้
เขาอัดอั้นค่ะคุณน็อตเจ้าของเว็บไซต์กองสลากพลัส
กองสลากพลัส เขาขายออนไลน์อยู่ก่อนนี่ ใช่

เขาบอกว่าก็ต้องแสดงความยินดีกับพี่น้องประชาชน
ที่ได้ซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลในราคาแปดสิบบาท
ร้านค้าที่เข้ามาแล้วให้เลือกว่าจะซื้อกับร้านไหน ชื่อเดียวกัน
กับเว็บของคุณน็อตเลย ใช่ค่ะคุณน็อตเลยบอกสองเรื่องค่ะ อ๋อเหรอ
ที่อัดอั้นก็คือก๊อปปี้แพลตฟอร์มก๊อปปี้ชื่อเว็บไปใช้
คือมีร้านที่ใช้ชื่อนี้ชื่อกองสลากพลัสแต่คุณน็อตก็โพสต์ต่อนะ
ว่าก็ยินดีนะคะที่ในที่สุดก็ได้ซื้อลอตเตอรี่แปดสิบบาทนะคะ
อย่างน้อยเขาก็เป็นต้นแบบอืมคือเว็บเขามีก่อนอะไรแบบเนี้ยครับ
เราส่งคุณเนติชาวทีมข่าวของเราไปคุยกับคุณน็อตคุณน็อตบอกว่าอัดอั้นจริง
แต่ไม่ได้มีเจตนาจะไปต่อว่ากองสลากนะคะแค่อยากจะบอกลูกค้าว่าชื่อในแพลตฟอร์ม
ของสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลไม่ใช่ของเขา พอมีข่าวออกมาแบบนี้เขาก็เครียดนะ
แล้วเขาก็ยอมรับว่ามันก็ส่งผลต่อการขายสลากของเขาจริงๆคุณน็อตบอกว่าคือมีตัวแทน
เอาชื่อกองสลากพลัสไปตั้งชื่อร้านซึ่งมันไม่สมควร ครับ
ตั้งคำถามไปที่สำนักงานสลากว่าเวลามันมีชื่อซ้ำแบบนี้
ไม่ควรให้ใช้หรือเปล่ามันจะทำให้คนสับสนได้ อืม
ก็เลยเดี๋ยวให้ทนายความไปลงบันทึกประจำวันนะคะ
ว่านี่ไม่ใช่ของเขานะคะแต่ก็ไม่ถึง
ท่านจะดำเนินคดีอะไรยืนยันว่า
ของสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลค่ะ

แต่จริงข้อมูลมันน่าจะอยู่ในสำนักงานสลาก

ผมไม่มีโคต้ากับสำนักงานสลากสักแม้แต่ใบเดียว
เพราะฉะนั้นผมไม่มีร้านอยู่ในแพลตฟอร์มสลากดิจิทัลแน่
เขาอาจจะได้แรงบันดาลใจจากเราครับแต่ผมก็ก็ดีใจแล้วก็ภูมิใจนะ
อย่างน้อยเนี่ยเราก็ทำให้เขาเห็นว่าช่องทางนี้มันทำแปดสิบบาทได้

ไม่มีเหตุผลใดที่คุณจะซื้อลอตเตอรี่แพง
คุณน็อตก็ยืนยันว่าไม่มีเหตุผลอะไร
ที่จะซื้อลอตเตอรี่แพงกว่าที่กำหนดเอาไว้
ทีนี้มันมีประเด็นนึงตัวคุณน็อตเนี่ยค่ะ
ให้ทนายความไปแจ้งความกับเว็บไซต์
ที่ขายสลากทิพย์หรือหวยทิพย์ค่ะ
ประเด็นมันอยู่ตรงนี้คือมันมีลูกค้าของกองสลากพลัส
ส่งข้อมูลหลักฐานสลากินแบ่งรัฐบาลจากเว็บไซต์อื่น
แล้วมาเปรียบเทียบกับของกองสลากพลัส
ว่าอ้าวเว็บไซต์อื่นขายเลขเดียวกัน
ชุดเดียวกันลายน้ำเหมือนกัน

ดังนั้นพอไปตรวจสอบอ้าวเว็บอันนั้นคือสลากทิพย์หวยทิพย์

เดี๋ยวฟังคุณน็อตดูนะคะ
รอดไหมมันอยู่ที่พยานหลักฐาน
อยู่ที่ในชั้นสอบสวนแล้วก็
ลอันนั้นเขาก็ต้องไปพิสูจน์เอาเอง
ส่วนของผมมีพยานหลักฐานเท่าไหร่ผมให้หมดแล้ว
นี่นะคะก็แจ้งความไปแล้วนะคะก็จะมีความผิดหรือไม่
ก็ขึ้นอยู่กับพยานหลักฐานก็แล้วกัน
คุณน็อตก็เลยทิ้งท้ายเอาไว้ว่าคือทิศทางในอนาคตเนี่ยค่ะ
ถ้าหากว่าคนหันไปซื้อสลากินแบ่งรัฐบาลที่ขายผ่านแอปพลิเคชันเป๋าตังค์มากกว่า
เขาก็ยอมรับสภาพก็อาจจะปิดเว็บไซต์กองสลากพลัสไปในที่สุดนะคะ
บางคนถามว่าอ้าวแล้วเขาจะมีเลขชงเลขชุดอะไรหรือเปล่า

ท่านก็พิมพ์หกตัวเลย แล้วกดเข้าไปเดี๋ยวก็ ค่ะใช่
ขึ้นมาแต่ละล้านเนี่ยท่านก็เลือกเอาเองก็แล้วกันจะเอากี่ใบ